เวลาเที่ยงตรงแบบนี้ทุกวันนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราคงต้องติดตามประเด็นเรื่องของการเมือง
เปิดสัปดาห์มาวันจันทร์แบบนี้
ก็ติดตามความเข้มข้นเรื่องของการเมืองกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าข่าวสารมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นเรื่องการจะเสพสื่อหรือการรับข่าวสารต้องระมัดระวังให้ดี
แล้วก็มีการแชร์ข้อมูลซึ่งบางข้อมูลมันไม่ถูกต้อง

ดังนั้นระมัดระวังเชื่อจากสื่อที่เชื่อถือได้อย่างไทยรัฐทีวีนะคะ
ใช่นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็จะตรวจสอบข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอย่างต่อเนื่องนะครับ

เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวที่สำนักงานกรกตเยอะเลยนะครับ
ตั้งแต่ สิบโมงเช้าที่ผ่านมานายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ก็ยื่นกรกตเพื่อให้สารรัฐธรรมนูญนะครับพิจารณาเรื่องของการยุบพรรคไทยรักษาชาติ
แล้วก็จะมีการประชุมของกรกตก็หลายคนก็คาดว่าการประชุมกรกตก็คงจะหนีไม่พ้น
เรื่องของประเด็นภักดิ์ไทยรักษาชาติ

นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะทีมกฎหมายภักดิ์ไทยรักษาชาติเนี่ยนะฮะ
ตอบกลับโดยไปยื่นกรกตให้พิจารณาเรื่องของการประกาศรายชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์พลังประชารัฐ
เนื่องจากระบุว่าไม่ถูกต้องตามข้อบังคับพักพลังประชารัฐ
ดังนั้นถึงได้บอกนะครับต้องติดตามความเคลื่อนไหวของกกตตลอดทั้งวันนี้
ว่ากรกตจะมีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาสองเรื่องใหญ่นี้หรือไม่นะครับ
นี่แหละครับภาพที่เห็นก็คือนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
นำเอกสารพร้อมหลักฐานเข้ายื่นต่อกรกตให้พิจารณาเสนอต่อสารรัฐธรรมนูญ
วินิจฉัยในการยุบพักไทยรักษาชาติ
ฐานกระทำขัดต่อกฎหมายและระเบียบการหาเสียงของกรกต.
ห้ามนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง

จะเข้าพบกรกตก็มาตามนัดจริงนะครับ
โดยก่อนการประชุมกรกตนายอิทธิพรบุญประคองประธานก
กตวันนี้ถูกจ่อไมค์สัมภาษณ์หนักเหมือนกันนะครับ บอกว่าวันนี้กกตจะพิจารณาคำร้องของนายไพบูลย์นิติตะวัน หัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูปด้วย ที่ก่อนหน้านี้ยื่นขอให้กกตวินิจฉัยกรณีที่พรรคไทยรักษาชาติ ค่ะ
เสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเข้าข่ายขัดต่อระเบียบกรกตเช่นกัน
พร้อมยืนยันนะครับว่าจะพิจารณาอย่างรอบครอบทุกประเด็น
รวมถึงคุณสมบัติแคนดิเดตนายกของแต่ละพักด้วยนะครับ
เพราะว่าใกล้แล้วนะในวันที่จะประกาศทั้งรายชื่อของสอสอที่สมัคร
ทั้งแบบแบ่งเขตแบบบัญชีรายชื่อ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพัก
เพื่อให้แต่ละพักนำไปใช้ในการหาเสียงได้เต็มที่นะครับ
นอกจากนี้นี่เรื่องของความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับภักดิ์ไทยรักษาชาติ
บางคนก็ตีประเด็นไปบอกวงแตกแล้วนะฮะ
นายรุ่งเรืองทิพยสิรินะครับ
กรรมการบริหารภักดิ์ไทยรักษาชาติซึ่งเป็นอดีตแล้วนะ
เดินทางมาที่สำนักงานกรกตเพื่อเช็คสถานภาพ
หลังจากยื่นใบลาออกต่อหัวหน้าพักและนายทะเบียนพักแล้ว

พร้อมขอบอกว่าอย่าเรียกว่าเป็นการชิงลาออก
เพราะเรื่องของการตัดสินใจยุติงานทางการเมืองมาก่อนหน้านี้
เพียงแต่รอจังหวะที่เหมาะสมเท่านั้น

บางคนก็ตีความไปว่าชิงลาออกก่อนหรือเปล่า
ชิ่งประเด็นของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยรักษาชาติหรือเปล่า
ก็เลยถูกมองไปว่าวงแตกคนนี้ก็เลยออกมา
ส่วนบรรยากาศที่พักไทยรักษาชาติ
ยังไม่ปรากฏตัวของคุณป๋อม ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพรรคนะครับ
มีเพียงกรรมการบริหารพักบางส่วนที่เดินทางเข้ามา
ไม่เงียบเหงาเหมือนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะ
ใช่คือเมื่อเช้าสื่อไปดักรอตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
แต่ตอนเก้าโมงสิบมีนายแพทย์เหวงโตจิราการมาถึงคนแรกนะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมีการประชุมแล้วก็จะมีการแถลง
คือวันศุกร์สื่อไปรอตั้งแต่เช้าจนเย็นเหมือนกัน
วันเสาร์อาทิตย์ก็พยายามที่จะติดต่อทางกรรมการบริหารพักนะครับ
ก็เห็นแต่เพียงความเคลื่อนไหวของโลกโซเชียล
กรรมการบริหารพักบางคนเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็ตอนที่ ผู้บริหารพักบางคนเดินทางเข้ามาที่พักแล้วเมื่อเช้านี้
แต่ทั้งหมดบอกว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็น
ท่ามกลางการจับตารอดูนะครับ
ว่าทางพักจะแถลงจุดยืนทางการเมืองหรือไม่
เพราะว่าถ้าดูหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้

ป๋อมโผล่ไหว้พระไทยรักษาชาติฮึดเดินหน้าหาเสียงนะครับ
ก็เป็นภาพของร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติ
หลังจากมีข่าวกระแสออกมาว่าไปเข้าค่ายทหารหรือเปล่า
นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่จากโซเชียล

แต่เป็นโซเชียลของนางสาวชะยิกา

ก็ไปไหว้พระกันที่อายุทยานะครับ